ธนาคารมายึดบ้านผิดหลัง แล้วเข้ามารื้อข้าวของไปหมดเลย
แล้วของบางอย่างบางรายการเอาไปทำลายแล้วด้วย
พีคไหมครับพีคครับคุณผู้ชมฮะ นางสาวกาญจนาสร้อยสนครับ
ผู้จัดการฝ่ายบัญชีของบริษัทแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
กับสามีไปพบทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกช่วยหน่อยเถอะบ้านหลังนึงซื้อไว้ที่ปฐุม
จู่ธนาคารมายึดบ้านขนข้าวของในบ้านออกไปเกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลย
ทั้งที่ไม่เคยติดค้างค่าผ่อนชำระ
ห้ากันยายนที่ผ่านมาจู่มีพนักงานธนาคารมางัดบ้านของเธอ
นะครับบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสามสิบแปด
อยู่ที่ลาดหลุมแก้วปฐุมธานีเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว
คุณผู้ชมฮะนี่ครับสภาพบ้าน
อยู่บนเนื้อที่ แปดสิบสี่ ตารางวา
ซื้อไว้นานเป็นสิบปีแล้วในบ้านพร้อมอยู่

เธอก็จะมาเป็นครั้งคราว
ธนาคารนะครับให้ช่างมารื้อแอร์สองตัวกันศาสตร์หน้าบ้าน
ขนย้ายโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปพระเครื่องของที่สะสม
ซึ่งมีคุณค่าทางจิตใจสะสมมาเป็นยี่สิบปี

กันยายนเธอทราบจากเพื่อนบ้านบอกว่า
บ้านของเธอมีป้ายของธนาคารติดประกาศอยู่จึงชวนสามีไปทูบ้าน
แทบล้มทั้งยืน แทบล้มทั้งยืน ทำอะไรไม่ถูกครับคุณผู้ชมฮะ อื้อฮือ ค่ะ
ข้าวของในบ้านไม่มีอะไรเหลือเลย
มีแต่ตัว บ้านจริงๆคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ ยังไงครับ โอ้โ ฮค่ะ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าธนาคารมายึดบ้านผิดหลังครับ
บ้านที่จะยึดในบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสี่สิบ
ถัดจากบ้านเธอไปอีกสามหลัง โอ้โห

ใช่ฮะ พนักงานสอบสวนนะครับ
ก็พยายามบ่ายเบี่ยงไม่รับแจ้งความเธอว่านะ

อ้างว่านัดธนาคารมาคุยพร้อมกันเลยดีกว่า

บ้านเธอถูกบุกรุกขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วตำรวจไม่ทำอะไรให้เลยเหรอ

เธอเจรจากับตัวแทนของธนาคารที่สพลาดหลุมแก้ว

เอากระเช้ามามอบให้แสดงความขอโทษครับ
เดี๋ยวให้ผู้เสียหายเล่าเองดีกว่า เข้าไปแล้วมันโล่งหมดเลย อันไหนที่ยกไม่ได้เช่นเป็น built-in นะฮะ ถึงถึงอยู่ วันนั้นวันนั้น
เข้าไปด้วยหรือเปล่า ไปด้วยฮะ ลูกชายร้องไห้และนี่ก็ร้อง
ถึงร้องเราวันนั้น คือว่าของที่เรารักอะค่ะ เราเก็บไว้นานแล้วแล้วก็บางอย่าง

ตอนนี้ยังไม่ติดเลยค่ะ
เขาเอาบ้านเลขที่ของหลังนี้ออกไปด้วย

อกจากนี้การเอาบ้านหลังนี้ไปประกาศขาย
ก็เข้าข่ายความผิดในข้อหามินประมาท

เดี๋ยวจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความ

สภ.ลาดหลุมแก้วต่อไปครับ
เอาอย่างง่ายๆว่าแอร์สองตัวเนี่ย แอร์สองตัวนี้ก็เป็นครึ่งแสนแล้วมั้ง ไม่มีในนี้ ไม่มีในนี้ ไม่มีในรายการคืน ใช่แต่ก็ไม่ได้ลงไว้ใน ไม่มี
ถามว่าเอาอะไรไปอีกบ้างแล้วมันมีพระเครื่องด้วย
เราถามว่าพระเครื่ององค์หนึ่งราคาเท่าไหร่ล่ะคุณถือไป
แล้วมีของที่มีค่าทางใจประเมินไม่ได้ด้วย เอาเอาแค่พระเครื่องก่อนเนี่ย
พระเครื่องเนี่ยเรายังไม่อยากพูดมูลค่าว่าเท่าไหร่
แต่เอามาครบไหมเวลามาคืน บุกรุกโดยทำลายสิ่งกีดขวาง

ข้อหาทำให้เสียทรัพย์ ข้อหารักทรัพย์ ลักทรัพย์
ในยามวิการในแขกสถานต่อเนื่องกันมานะ
แล้วก็ข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
เราไม่ได้เป็นหนี้ธนาคารคุณคุณมาขึ้นป้ายขายบ้านเราได้ไง
คุณผู้ชมคงอยากรู้ ว่า ท่าทีจาก ธนาคารปฏิกิริยาจะเป็นยัง ไงนะฮะต้องรอเขา ชี้แจงมา ก่อนเอาอย่างง่ายๆว่าแอร์สองตัวเนี่ย แอร์สอง ตัวนี้ก็เป็
พรุ่งนี้ธนาคารแถลงครับเดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้ฮะ